คุณผู้ชมคะมีเหตุทะเลาะวิวาสเกิดขึ้นหน้าร้านเหล้าอีกแล้วนะคะ

จังหวัดนครพนมนะคะหน้าร้านเหล้ามีตำรวจสองนายครับ
ถูกรุมทำร้ายอะ ถูกกลุ่มวัยรุ่นที่เป็นเหมือนขาโจในพื้นที่นาแกเนี่ยค่ะ
ประมาณสักสี่ห้าคนได้นะอันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
แต่มันจะมืดหน่อยมองไม่ค่อยชัดนะคะเพราะมันตีหนึ่งแล้ว
รุมทำร้ายตำรวจสองนายแล้วก็ขโมยปืนของตำรวจไปด้วยนะ
แล้วก็เอาสร้อยคอทองคำของตำรวจไปด้วยนะครับแต่สุดท้ายถูกจับแล้วนะคะ
พอถูกจับก็อ้างว่าอ๋อก็ไม่รู้ว่าสองคนนั้นเป็นตำรวจเนี่ย
ตำรวจสองนายที่ถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บคือสิบตำรวจโทวัชรากรกาสังอายุยี่สิบสี่ปี
สิบตำรวจโทวิสรุตศรีสะภูมิอายุ สามสิบเอ็ด ปี ตำแหน่งผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.หนองบ่อจังหวัดนครพนมค่ะ
ตามตัวก็เนี่ยค่ะมีแผลฟกช้ำตามร่างกาย
นี่คนนี้คือสิบตำรวจโทวัชรากรอายุยี่สิบสี่นะคะ
ที่หน้ายังเห็นรอยอยู่เห็นไหมเห็นรอยแบบเป็นช้ำอยู่เนี่ยค่ะ
ก็ถูกทุบนี่ถูกทุบด้านท้ายอะนะคะ
แล้วก็กระจกประตูหน้าซ้ายแตกเสียหายทั้งบาน
นี่ กระจกแตกหมดเลย ส่วนปืน เก้ามิลลิเมตรที่อยู่ในรถหนึ่งกระบอก
คนร้ายก็เอาไปสร้อยคอทองคำน้ำหนักสองสลึงพร้อมพระเลี่ยมทอง
หลวงปู่ทวดคนร้ายก็เอาไป กล้าทำกับตำรวจแบบนี้ค่ะ
ก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดที่ให้คุณผู้ชมได้ดูไปนะคะ

แต่จะเห็นว่ากลุ่มวัยรุ่นที่มาก่อเหตุประมาณสัก สี่ห้า คนได้นะคะ ครับ
เดี๋ยวไปฟังเสียงดูหน่อยนะคะว่าตำรวจที่เขาถูก
รุมทำร้ายแล้วก็เป็นผู้เสียหายเนี่ยเขาว่ายังไงบ้าง
กลับบ้านแล้ว พอสิกลับบ้าน แม่นครับ
แม่นบ่ แม่นครับ อ่าหมอบอลสิครับ ครับ แล้วได้ใดต่อไปดิ

นะครับ มายางเขาว่าจีบเลยแล้วปุ๊บก็โจมมา
ก็ต้อง กระจกรถยาแล้วก็บึ้มเลยเหรอ จะค้นมาดิ จำบ่ได้เลยจำ คนครับแต่ว่าประมาณสี่ห้าคนครับ ปืนนี่
มันของไผ่ ของผมครับ อืม มันก็เอาเอาเลย สองสลึงกับ
หลวงปู่ทวดเหลี่ยมทององค์หนึ่งครับ อ่าสร้อยสองสลึงหลวงปู่ทวด
แล้วก็ปืนครับปืนนี้ปืนนี้ได้มาคืนแล้วได้คืนแล้วครับ.
เหลือแต่สอยเหลือแต่สอยครับ แต่สุดท้ายนะคะวันนี้ตำรวจสภ.นาแก
จับได้ทั้งสี่คนค่ะกลุ่มวัยรุ่นที่ไปรุมทำร้ายตำรวจทั้งสองนายเมื่อคืนน่ะนะคะ
นายพงศักดิ์แสนสามารถหรือกลอายุยี่สิบปีเป็นชาวตำบลหนองสังนายชัยธวัฒน์มารนอหรือแบงค์อายุยี่สิบปีเป็นชาวตำบลนาคู่
และเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดอีกสองคนรวมสี่คนที่ไปก่อเหตุนะคะของกลางปืนกล็อกเก้ามิลลิเมตรที่ชิงของตำรวจไปหนึ่งกระบอกค่ะ
ก็ยังอยู่สร้อยคอทองคำอันนี้ไม่อยู่แล้วไม่รู้ขโมยไปแล้วเอาไปไหนแล้วนะคะ
ก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพพันธุ์ตำรวจเอกมานพมั่นยิ่งผู้กำกับสพนาแกบอกว่า
ผู้เสียหายทั้งสองคนเป็นตำรวจสังกัดสพหนองบ่ออยู่ในพื้นที่อำเภอนาแก่ก็ไปกินอาหารที่ร้านในตัวอำเภอค่ะ
แล้วก็ไปทะเลาะกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเนี้ยสาเหตุก็คือหึงหวงหญิงสาวในร้าน
แล้วก็พูดจายั่วยุกันตามภาษาวัยรุ่นและคนดื่มไง เหมือนแข่งกันจีบอะฮะ
อะไรแบบนี้พอร้านเลิก ตำรวจทั้งสองนายก็เดินไปที่รถ ครับ
จอดห่างจากร้านไปแค่ห้าสิบเมตรนะกลุ่มวัยรุ่นสี่คนนี้
ขี่รถจักรยานยนต์ไปประกบเลยเบิ้ลเครื่องใส่เลยแล้วก็พูดจาท้าทายกัน
กลุ่มวัยรุ่นเอาพวกมาอีกค่ะแล้วก็มารุมทำร้ายตำรวจทั้งสองนาย
ตำรวจทั้งสองนายสู้ไม่ไหวพยายามจะขับรถหนี
แต่ถูกไม้ทุบรถแล้วก็ถูกรุมจนสลบเลยนะคะ
ตำรวจสลบเลยนะคะแล้วคนร้ายก็ชิงปืนไป
เอาสร้อยคอทองคำไปด้วยหลังเกิดเหตุชาวบ้านก็แจ้งตำรวจ
กู้ชีพกู้ภัยก็มาช่วยเหลือนำตำรวจทั้งสองนายส่งโรงพยาบาลนาแก่
ผู้ก่อเหตุรับสารภาพว่าไม่พอใจที่มีการพูดจา
ั่วยุกันท้าทายกันในร้านแต่ไม่รู้ว่าผู้เสียหายเป็นตำรวจนี่
ก็เลยไปเรียกพวกมารุมทำร้ายแล้วก็ชิงปืนไปชิงสร้อยคอทองคำไป
แต่เรื่องของสร้อยคอทองคำเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้เอาไปนะ
เพราะว่าจับตัวได้ทั้งสี่คนไม่เจอทองนะคะ
เจอแต่ปืนที่ชิงของตำรวจไปอะก็เดี๋ยวต้องหาก่อนว่าสร้อยคอทองคำมันหายไปไหนนะคะ
ตำรวจแจ้งสามข้อหาสำหรับวัยรุ่นทั้งสี่คนนี้นะคะ
ร่วมกันปล้นทรัพย์ทำร้ายร่างกายทำให้เสียทรัพย์
ส่วนตำรวจทั้งสองนายที่ถูกทำร้ายตอนนี้ก็อาการปลอดภัยแล้วค่ะ